ตลอดตลาด
รับสู่ช่วงตลอดตลาดในเช้าวันจันทร์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เริ่มต้นสัปดาห์ไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกับเรากันค่ะ
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะ
หมูเนื้อแดงนะคะยังอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเหมือนเดิม
สะโพกไก่ค่ะหกสิบบาทต่อกิโลกรัมเหมือนเดิมด้วย
เนื้อแดงวัวก็ยังคงเดิมนะคะสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองจ้า
ตามมาด้วยราคาของผักกันหน่อยนะคะ
มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยผักกัดขาวกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสามสิบสี่บาทนะคะ
ผักชีไทยกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทจ้า
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในช่วงตลอดตลาดนะคะ